คือพุ่งชนนักเรียนที่หน้าโรงเรียนที่จังหวัดชนบุรี
ตอนแรกคนขับลงมาดูนะมาดูอ้าวเจ็บไม่เยอะนี่
เจ็บไม่เยอะก็ไปเรียกกู้ภัยไปโรงพยาบาลกันเองก็แล้วกัน
เอ้า อย่างนี้ก็ได้เหรอ
คุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดสี่แยก
ข้างโรงเรียนวัดรังศรีสุธาวาสหรือวัดไล่กล้วยอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีเห็นเนี่ยฮะปาเจโร่มาแล้วชน
น่าจะชนแล้วล่ะตอนนี้หยุดจึ๊กเข้าไปเนี่ย
เลี้ยวจากสี่แยกมาเป็นจังหวะที่เด็กชายอายุสิบสองขวบ
วิ่งข้ามถนนนะครับด้านหลังรถยนต์สีขาว
ตอนนั้นรถปาเจโร่เบรกกระทันหันซึ่งเป็นจังหวะที่รถปาเจโร่ชนจริงๆฮะ
น้องคนนั้นได้รับบาดเจ็บนะที่แขนซ้าย
กล้องวงจรปิดเห็นเหตุการณ์เท่านั้นแหละนะแล้วก็กล้องวงจรปิด
คือตรงนั้นเนี่ยมันมีหลายตัวแหละแต่ก็เสียหลายตัวเหมือนกัน
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่ารถปาเจโร่ผู้หญิงขับนะ
หลังเกิดเหตุก็ลงมาดูแล้วบอกว่าอ้าวเด็กไม่เป็นอะไรมากนี่
โทรกู้ภัยให้ไปโรงพยาบาลก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ขับรถออกไป
จากนั้นครูกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชามาพาน้องไปส่งโรงพยาบาลครับ
ตรวจแล้วก็เอาล่ะมีแผลถลอกฟกช้ำและมีอาการบวม
เอ็กซาเรย์กระดูกไม่หักนะครับคลิปนี้ชาวเน็ตโอ้แชร์กันดิ
แชร์กันตามสิเจ้าของรถปาเจโร่คือใครกลับมารับผิดชอบ
ถามหาจิตสำนึกของคนขับรถชนเด็กฮะนี่น้องโอ้นอนสมเลย
ขณะที่ทีมข่าวไปที่บ้านของน้องไปเจอนางอำนวยกอเซมฮะ
ป้าของน้องที่ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่าเย็นวันนี้เนี่ยใจไม่ดีเลย
ตอนโรงเรียนโทรมาแจ้งบอกว่าหลานถูกรถชนเนี่ยเธอก็ไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็รีบถามหาคนขับรถที่ชนหลานชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยไปแล้ว นะ
เห็นบอกเด็กไม่เป็นอะไรมากให้โทรแจ้งกู้ภัยเอานะครับแล้วออกรถไปเลย
ป้าบอกป้าเสียใจจริงนะทำไมถึงไม่พาหลานไปโรงพยาบาล
หรือว่ารอพบญาติก่อนก็ได้อย่างน้อยรถก็คงมีประกัน
แม้หลานจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากแต่ผู้ก่อเหตุก็ควรจะแสดงความรับผิดชอบ
ป้าโกรธแล้วล่ะจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
อะไรมากนะคะ แต่ความรับผิดชอบของคุณน่ะ ไม่มีเลย ถ้าสมมุติว่าเป็นลูกหลานคุณ แล้วเขามาทำแบบนี้แล้วคุณจะรู้สึกยังไง คุณคนรวยค่ะ พวกเราเป็นคนจนค่ะ แล้วเขาอยู่กับย่าแก่ๆสองคนนะคะ คุณย่าเขารู้ข่าวว่าหลานถูกลอต
ไอ้น้องที่นอนแมพอยู่บนโซฟานี่บอกว่าโอ้โหตอนนั้นกำลังวิ่งข้ามถนน
น้องก็ยอมรับแหละว่าไม่ทันสังเกตหันมาเห็นอีกทีรถชนซะแล้ว
จากนั้นก็มีผู้หญิงลงมาดูแล้วก็ขับรถออกไป
น้องเรียกร้องให้คนขับรถกลับมารับผิดชอบครับ